คุณผู้ชมคะหลายคนเคยบอกใช่ไหมคะว่าเวลาชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ย
อย่าเล่นคืออย่าเล่นไปชาร์จไปหนึ่งแบตมันจะเสื่อม
มันอาจจะเกิดไฟรั่วไฟช็อตแล้วมันก็จะเข้ามาถึงตัวเราได้
มีหนุ่มช่างเทคนิคคนนึงค่ะเขาชาร์จมือถือเอาไว้
แล้วก็เสียบหูฟังใส่หูฟังไปด้วย ปรากฏว่าหายไปหลายวันไม่ยอมไปทำงาน อ่า
เพื่อนมาดูเอ๊ะป่วยหรือเปล่าตายเลยนะคะเสียชีวิตคาอยู่ในห้อง
จนศพขึ้นอืดเลยอะค่ะ ตำรวจโรงพักบ่อวินเข้าตรวจสอบสภาพศพนายอรุณศรีนวล
ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีสภาพศพมีเลือดไหลจากปากแล้วก็จมูก
มีสายหูฟังโทรศัพท์เสียบคาที่หูทั้งสองข้างแล้วก็เสียบต่อกับโทรศัพท์มือถือ
เสียบชาร์จกับปลั๊กไฟอยู่ ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้
หรือถูกทำร้ายร่างกายค่ะคาดว่าเขาน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันแล้ว
ถามคนดูแลหอพักเขาก็เล่าบอกว่าเพื่อนคนงานของนายอรุณมาติดต่อบอกว่า
ติดต่ออรุณไม่ได้เลยไม่เห็นไปทำงานหลายวันแล้วไม่รู้ว่าไม่สบายหรือเปล่า
ให้พาขึ้นไปหาหน่อยครับ ทางคนดูแลหอพักก็เลยพาเพื่อนไปเปิดห้องดู
ผงะเลยค่ะเจอสภาพเพื่อนนอนตายขึ้นอืดอยู่อะค่ะเลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ตำรวจเขาสันนิษฐานเบื้องต้นนะคะว่านายอรุณเนี่ยน่าจะนอนฟังเพลง
หรือไม่ก็คุยโทรศัพท์อยู่เสียบชาร์จมือถือไปด้วยเสียบหูฟัง
แล้วก็ใช้หูฟังใช้โทรศัพท์ไปด้วย

ก็เลยทำให้ถูกไฟดูดจนเสียชีวิต
แต่ก็ต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลแหลมชะบังนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป

คุณผู้ชมก็ระวังนะถ้าเกิดใช้อย่าเสียบชาร์จเอาไว้นะ
ไฟมันเข้าได้มันรั่วได้เหมือนกัน